ที่เรื่องของเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนและครูที่หนองบัวลำพูนะฮะไปประสบเหตุพลิกคว่ำ
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บนับ สามสิบ กว่าราย รวมทั้งมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นนักเรียนหญิงด้วยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่บ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบสอง หมู่สามนะฮะบ้านโคกน้ำเกลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
นะครับซึ่งเป็นบ้านของเด็กหญิงอรไทยเชื้อสุขอายุ สิบสี่ ปี นักเรียนชั้นม สอง ที่ประสบเหตุรถบัสพลิกคว่ำจนเสียชีวิตนะครับ
โดยกู้ภัยมังกรศรีบุญเรืองพร้อมกับคุณแม่และญาติญาตินั้นเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลนาดีนะครับ
นายกุมพีนามตะซึ่งเป็นตาของเด็กหญิงอรไทยบอกว่าเสียใจมากเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้ข่าวเช้าเมื่อวานโกรธมากแต่ว่าก็ต้องทำใจเพราะไม่สามารถที่จะเรียกคืนชีวิตของหลานกลับมาได้ นะฮะอืม
ตัวเองดูแลหลานคนนี้เด็กหญิงอรไทยตั้งแต่แรกคลอด
จากพ่อแม่แยกทางกันก็มีแม่มีตามียายเลี้ยงดูกันไป
เป็นเด็กเรียนดีเป็นนักกีฬาของโรงเรียน
การไปทัศนศึกษาในครั้งนี้เป็นหนึ่งในนักเรียนชั้นม๒

น้องเป็นหนึ่งในห้าของนักเรียนมสองที่ได้รับคัดเลือกให้ไปร่วมกับคณะในครั้งนี้นะครับ
เพราะว่าก่อนไปทัศนศึกษามีการคุยกันกับน้องอรไทย
ซึ่งบอกว่าตั้งใจอยากไปครั้งนี้อย่างมากเพราะว่าใกล้จะเรียนจบแล้ว

ให้ลูกไปเก้าร้อยแม่เก็บไว้เพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น

ทางโรงเรียนตั้งใจจะพาเด็กม๓ไปปัจฉิมนิเทศ
ก่อนจะเรียนจบรับวุฒิบัตร
โดยมีนักเรียนชั้นมสามไปสิบห้าคน
คัดเลือกเด็กมสองไปที่เรียนดี

ซึ่งเด็กหญิงอรไทยก็ไปร่วมกับคณะนี้
เป็นหนึ่งในห้าที่เดินทางไปนะครับ

ซึ่งได้ไปด้วยนั่งติดกันเลยครับ

ก็ต้องผ่าตัดอยู่นะครับ
ครอบครัวของน้องอรไทยด้วยนะครับ